ไปหนึ่ง
ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้น anti-bacteria ผ้านุ่มหอมสะอาดกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
อืมสวัสดีค่ะ
ยืนให้หน่อยสิ มดดำยืนหน่อยสิ ผมให้ยืนหน่อยสิ ก็เป็นโคเซ็ตอย่างนี้ไง เออ ชุด
เขา ไอสวย อืมสวยชอบอืม ฉันดูอย่าง สวย วันนี้พี่ผัดก็ผม

นี่วันนี้ยอดผู้ติดโควิดสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อย
จากช่วงหลายๆวันที่ผ่านมานะคะวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่น
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย
หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายด้วยกัน
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รายค่ะ
ไปดูพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ภายหลังจากมีการไปตรวจเยี่ยม
ท่านก็บอกว่าเราพยายามทำอย่างเต็มที่
ตอนนี้มีเตียงว่างมากขึ้น
ในการนำคนเข้าสู่ระบบการรักษา
โดยจะเห็นว่าตัวเลขยังทรงอยู่
ซึ่งเราต้องอยู่กับโรคนี้ไปอีกนาน
ท่านนายกบอกว่าดังนั้นเนี่ยเราจะอยู่อย่างไร

มาตรการทางสังคมต้องช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาแล้วก็ช่วยกันเตือน
โดยหลายธุรกิจที่ปิดในช่วงนี้เนี่ย
ก็เป็นไปตามมาตรฐานด้านสาธารณสุขนะคะ

ก็จะปลดล็อกให้ได้ในหลายกิจกรรมที่รออยู่
ยืนยันว่าตนเข้าใจถึงความต้องการจากประชาชนทุกคน
ซึ่งโลกยุคหลังโควิดไม่ใช่โลกใบเดิมของเราอีกแล้ว
เราต้องอยู่อย่างนี้อีกนานท่านนายกบอกนะคะ
แล้วก็คิดว่าระบบสุขภาพเราดีที่สุดในโลกแล้วตอนนี้

เพราะว่าทำหลายอย่างที่หลายประเทศยังไม่ได้ทำ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการเปิดประเทศค่ะ
ภูเก็ตแซนบล็อกหลายประเทศเนี่ยก็จะเอาไปทำ
นี่เป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงของคนไทย
ขอให้เชื่อมั่นในระบบสาธารณสุข
เขาก็มีการออกมาบอกนะคะว่าไทยอยู่หนึ่งในห้าของประเทศที่
เราจะต้องอยู่คู่กับโควิดให้ได้
ซึ่งในหลายประเทศอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ

เราอยู่หนึ่งในห้าของประเทศที่จะมีการเปิดประเทศแล้ว
ต้องอยู่ร่วมกับการมีโควิดแบบนี้
เพราะว่าถ้าซิงคโปร์
สิงคโปร์เขาฉีดเท่ากับได้แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

เพราะว่าเขาฉีดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเขายังกลับมาเลย
ในห้านั้นที่บอกว่าจะอยู่เปลี่ยนมาตรการ
แล้วก็จะอยู่ร่วมกับโควิดได้มีซิงคโปร์อยู่ในนั้นด้วย
วันนี้ถึงขนาดที่ว่าเราเชื่อว่าหลายคน

รถเมย์จองไปก็ตั้งแต่ที่เขามีประกาศให้เริ่มจอง
จองกันไปแล้วเราก็ภาวนาว่าเอาล่ะตุลาคม
น่าจะมามาแน่หรือเปล่ากลางเดือนเป็นต้นไป
ล่าสุดวันนี้นายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
กับภาคเอกชนที่เหมาะสมเพราะว่าอย่างสามเนี่ยคือรวมกันเลย
วันที่ยี่สิบสี่นี้ตั้งเป้าไว้แบบนั้น
ส่วนใหญ่นี่ก็อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนไปแล้วนะคะ
เข็มที่หนึ่งแล้วก็เข็มที่สองในช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาคม
ก็จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นสูงอายุมีโรคประจำตัวเรื้อรัง

ดังนั้นโรงพยาบาลจะติดตามมาฉีดได้
หรือหากประชาชนที่ได้รับซีโนแวคไปแล้วสองเข็ม
ในช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาคมเนี่ยค่ะ

ก็สามารถที่จะติดต่อไปที่โรงพยาบาลที่รักษาได้
อันนี้หมายถึงว่าคุณจะไปฉีดเนี่ย

แต่หากว่ายังไม่พร้อม
ประชาชนก็สามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เอาไว้ก่อนได้ว่า
เอาล่ะตอนนี้มีให้ไปฉีดเข็มสามแล้ว
แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็มีการแจ้งความประสงค์ไปบอกว่า

ใช่ถูกต้องระบบติดตามก็จะเป็นไปได้
หมอพร้อมก็ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อวานนี้บอก
เป็นในระบบหมอพร้อมอันนี้ก็ต้องติดตามอีกดังนั้นก่อนจะถึงวันที่
สิบสี่ กันยายนอาจจะต้องมีการเคลียร์ข้อมูลต่างๆให้ชัดเจนว่า
สรุปแล้ว จะออกมาเป็นแบบไหนกันแน่ประชาชนจะได้ไม่งงเนาะแบบไหน ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คือเดือนหน้าน่ะมาแน่แล้วโมเดอร์น่าเพราะว่าคน
ไทยจองตอนนั้นเราเปิดกี่กี่ล้านโดสก็เต็มเต็มเต็ม
เต็มเต็มหมดเลยแต่ปรากฏว่าวันนี้มันถึงเวลาที่จะต้องบูส
ยังก็เป็นคำถามเหมือนกันนะฮะค่ะก็รอได้เปิดมาแล้ว
แม่ตอนนี้เอากันหมดแล้วเห็นมีจากที่ เลื่อนกำหนดการเปิดอะ
บางทีว่าตอนนี้บอกจะเปิดพร้อมกันตอนนี้บอกว่าไม่ใช่
การเลื่อนเปิดของกรุงเทพไปที่บอกว่าจะเป็นกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์
จากตอนแรกจะเปิดหนึ่งตุลาเนอะเลื่อนไปเป็นสิบห้า
ไม่ได้เปิดพร้อมกันแต่ดูเปิดบางพื้นที่ก็ผู้ว่า
ผู้ว่ากรุงเทพเขาบอกแล้วเขาว่าอำนาจของการเปิดเมืองนี้ก็คืออยู่ที่ผู้ว่า
กรุงเทพเนี่ยตอนแรกบอกจะเปิดต้นเดือนตุลาถูกต้องไหม
เลื่อนไปเป็นวันที่ เป็นเลื่อนไปวันที่สิบห้าก็ครึ่งเดือนนั่นแหละ
เขาเลื่อนไปเพราะเหตุผลก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยยังฉีดวัคซีนไป
ไม่ได้ตามเป้าที่บอกก็เลยบอกว่าอะงั้นถ้าอย่างนั้นจากวันที่หนึ่งตุลา
เขยิบไปเป็นวันที่สิบห้าตุลาก่อนเพราะในระหว่างนี้เราจะได้มีการฉีดวัคซีนให้ได้มากก่อน
อืมนั่นเองค่ะ เมื่อวานนี้ที่ถ้าสมมุติเราติดตามไทยรัฐนิวโชว์
ไทยรัฐนิวโชว์เขาเล่าข่าวอยู่ข่าวหนึ่งฮะ
ข่าวคราวนี้เป็นการฆ่าสาวโรงงาน ซึ่งมีวิญญงวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องนะ
ถ้าเอาจริงจริงเดี๋ยวจะกลับมาไล่เรียงให้ฟังว่าเป็นยังไงแต่ปรากฏว่าจับคนที่
เป็นผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
เขาเดินไปที่สพนกลับนะครับเดินทางไปที่สพนกลับเนี่ย
เพื่อบัญชาการทำแผนประกอบรับคำสารภาพของนายอุดรเกณฑ์มา
ซึ่งอายุห้าสิบปีครับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรเหรอเขาเป็นผู้ต้องหาในการฆ่าสาวโรงงานอายุยี่สิบสามปี
เบื้องต้นแน่นอนสามข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดของตนซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ ค่ะ
เพื่อปิดบังการตายแล้วก็ชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับรับของโจรที่ได้จากการกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์

คือผู้หญิงคนนี้เขามาทำงานที่จังหวัดระยองนะมาทำงานอยู่กับแฟนเขาเนี่ยอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
ปรากฏอยู่ดีดี ก็เสียชีวิตโดนฆ่าลักษณะการฆ่าปาดคอคุณคิดดูนะ
ปาดคอปกติปาดคอแค่เป็นแผลก็ตายแล้วถูกต้องไหม
เขาบอกว่ากรีดคอถึงขนาดคอจะหลุดจากหลุดออกมาเหมือน
หัวจะถ้าสมมุติภาษาชาวบ้านคือหัวจะหลุดออกมา
หัวเกือบขาดอะนั่นแหละถ้าภาษาชาวบ้านจริงปรากฏว่าเฮ้ยทำไมโหดเยี่ยมขนาดนี้
เขาก็เลยไปแจ้งแฟน ตอนที่แฟนมาปุ๊บ แฟนมาถึงที่เกิดเหตุ
แฟนก็บอกว่าตอนเนี้ย ไม่อยากจะไม่อยากจะอะไรแล้วอย่างเดียวอยากจะขอโทษนะ
อยากจะกระทืบคนที่ฆ่าฆ่าภรรยาตัวเองขอให้ภรรยาตัวเองเนี่ยมาเข้าฝันเถอะ
ว่าใครเป็นคนทำปรากฏว่าสามีเขาพูดไปปุ๊บนะ
รถเมย์เอ้ยภาพกล้องวงจรปิดมาหมดเลยอ่าเริ่มจากที่เกิดเหตุก็มาว่าอะเริ่มเป็นตัวเป็นตน
หลังจากนั้นปุ๊บขับมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตไปไปที่ปั๊ม ยางแตก
ผู้ต้องคนที่ฆ่าเนี่ยทำไงรู้ไหมเอามอเตอร์ไซค์ไปทิ้งไว้ที่หลังสอนอ

โกนหนวดโกนเขาใส่ชุดขาวทำเป็นปฏิบัติธรรม
เปลี่ยนตัวเองแบบว่าเหมือนจะพลางตัวเลย
ปรากฏว่าเชื่อว่ากล้องวงจรปิดติดหมดเลยค่ะมีภาพกล้องวงจรปิดจนตำรวจเนี่ย
นี่คุณดูสินี่วันก่อเหตุใส่ยังมีหนวดมีเขาเห็นไหมยังมีหนวดมีเขาอยู่
สักพักนึงนี่ไปโกนหนวดที่ไหนรู้ไหมหน้าเซเว่น
คือวันก่อเหตุเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่หกกันยายนแล้วนะคะก็ไปเกิดเรื่องขึ้น
อะนะคะเขาก็เลยมีการไปเริ่มแกะลอยอย่างที่พี่มดดำบอกเนี่ย
พอเริ่มแกะลอยไปก็ไปเห็นตามกล้องวงจรปิดต่างว่าเอาล่ะ
คนร้ายคนนี้หลังจากที่มีการบอกว่าฆ่าปาดคอน้องเสร็จเนี่ย
ตัวเองก็ใช้วิธีการเอาเสื้อน่ะเอาผ้ามาคุมน้องไว้
แล้วก็มีเหมือนแลนสีเขียวเอามาปิดบังอีกนะคะ
หลังจากนั้นตัวเองก็หนีออกไปอย่างที่พี่มดบอก
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็คือเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อหมดเลย
ใส่เสื้อขาวจากที่มีหนวดโกนเลยเขาโกนออกหมด
เข้าไปซื้อของอะไรอย่างนี้จนตัวเองก็หนีออกจากพื้นที่ตรงนั้นไป
วันแรกก็จะไปจ้างทั้งแบบว่าวินมอเตอร์ไซค์เอ่ยไป
มีมอเตอร์ไซค์ก็งงอะก็ไปส่งในจุดนึงมีเรียกแท็กซี่มา
ซี่ก็ไปส่งอีกจุดหนึ่งพูดวกไปวนมาสุดท้ายเขาก็ปล่อยลง
ไปฉะเชิงเซาเฉย ไปฉะเชิงเซา คุณดูสิว่าตอนแรกใส่สวมเออ
เสื้อสีดำหนวดเข้าเต็มไปหมดเลยสักพักไปเข้าเซเว่น
ชุดปฏิบัติธรรมสวมแมสสักพักพัฒนาการคือไปโกนหัว
เป็นผมเกลียนไปเอาชุดจากไหนชุดก็ไปเอาชุดจากชาวบ้านนั่นแหละ
ไปเอาชุดชาวบ้านมาใส่ คือเขาหนีเข้าไปในพื้นที่อะ
ก็คือวันที่เจ็ดเนี่ยหนีออกจากระยองไปเพื่อที่จะแบบว่า
ไปที่จังหวัดเฉยเชิงเซาสุดท้ายไปได้วันที่แปดค่ะ
ก็โบกรถไปอยู่ป่าริมทางของอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
แล้วก็ไปใช้ชีวิตกินนอนอยู่ในป่าก่อน
วันที่เก้าทีนี้ตัวเองก็หลุดเข้าไปแล้วไปเดินอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
อำเภอวังตะเคียนจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ชาวบ้านงงอ้าวคนแปลกหน้าที่ไหนมาหมู่บ้านเฉยเลย
ก็เลยแบบว่าเริ่มเริ่มแบบมีแบบพูดคุยกันเอ๊ะเขาทำพฤติกรรมแปลก
มีการแบบว่าถือดาบอะค่ะมีดดาบแล้วไปปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านเขาอย่างเงี้ย
แล้วก็อยู่ดีไปถอดเสื้อผ้าแล้วก็ไปอาบน้ำอยู่อย่างนี้
บ้านก็งงอะสิไปทำอะไรอย่างนั้น
ปรากฏว่าทั้งหมดผู้ต้องหาเนี่ยให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
เกิดอาการหลอนยาบ้า เพราะว่าตัวเองเนี่ยหลอนยาบ้าเพิ่งเสพยามาสามเม็ด
ปรากฏว่าเสพยาบ้ามาสามเม็ดแล้วก็ต่อด้วยดื่มสุราอีกสองขวด
ที่ร้านลาบข้างจุดเกิดเหตุจนเมาแล้วก็นำเสือเนี่ยมาปูนอนตรงจุดเกิดเหตุ
จากนั้น ผู้เสียชีวิต เขาไม่ได้มีรู้จักไม่รู้จักมักจีกัน
เลิกงานมาพอดี จึงเกิดอาการหลอน
อาการที่ตัวเองหลอนยาบ้าเนี่ยคิดว่าจะถูกทำร้าย
เลยใช้มีดแทงเพื่อป้องกันตัวหลังเหยื่อเนี่ยแน่นิ่งจมกองเลือด
ตัวเองก็เลยขับรถจักรยานยนต์ของเหยื่อเนี่ยหลบหนีไปกระทั่งมาถูกจับลง
กว่าจะถูกจับได้นี่คือใช้เวลากันเลยแบบสิบวันนะคะ
กว่าที่วันเกิดเหตุเนี่ยวันที่หกมาจับตัวได้วันที่สิบหกอะค่ะ
เพราะว่าช่วงระยะเวลาที่เขาหนีไปอยู่ที่อำเภอวังตะเคียนจังหวัดฉะเชิงเทรา
ในช่วงนั้นเนี่ยคือตัวของชาวบ้านในในอำเภอวังตะเคียนเอง
เขาก็ตกใจเขาก็มีการแจ้งตำรวจไปเพราะดูทีท่าของผู้ชายคนนี้แล้วแบบ
ดูแบบเหมือนเป็นคนวิกลจริตแล้วดูอันตรายทำอะไรแบบแปลก
มีการถอดเสื้อผ้าไปอาบน้ำในบ้านชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย ก็มีการแจ้งตำรวจไป
แจ้งตำรวจไปรอบแรกมาถึงที่หมู่บ้านปุ๊บหาไม่เจออะไม่เป็นไร
เจออีกทีนึงตำรวจก็มาอีกรอบนึงปรากฏว่าคนร้ายเขาก็เริ่มมีการบอก
เพราะคนถามไปบอกว่าเนี่ยเขาไปฆ่าคนมาไปฆ่าแฟนตัวเองมา
เพราะว่าแฟนไปนอกใจบอกชาวบ้านแบบนี้ ไปบอกชาวบ้านแบบนี้
ตำรวจก็เลยบอกเอาอย่างนี้ล่ะจับไปที่โรงพักค่ะรอบแรก
เช้าวันรุ่งขึ้นวันที่สิบกันยาตำรวจปล่อยตัวกลับมาปรากฏปล่อยตัว
กลับไปที่วังตะเคียนฉะเชิงเซาอยู่ในหมู่บ้านอีก

กลับไปใช้ชีวิตเหมือนรู้สึกเหมือนแบบเป็นคนปกติก็กลับไปอยู่อย่างนั้น
ทีนี้กลับไปถึงปุ๊บเขาก็ยังทำเหมือนเดิมอะไปอาบน้ำเนี่ย
อาบน้ำเสร็จก็ไปเอา เสื้อผ้าชาวบ้าน ก็คือใช้ ชีวิตปกติเลย

ก็เลยมีการแจ้งตำรวจไปอีกรอบนึงปรากฏว่านายอุดรเนี่ย
หนีกระโดดลงน้ำไปดำผุดดำไหว้เขาบอกว่าไหว้อยู่หลายชั่วโมง
ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบโมงเช้าอะค่ะ

สุดท้ายตำรวจจับได้รอบนี้เอาไปส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าเอาแล้วไม่รู้เขาป่วยหรือเขาเป็นอะไรเอาไปส่งโรงพยาบาล
ปรากฏอยู่โรงพยาบาลหนีออกมาอีก
โอ้โหเหมือน ในหนังอะ เหมือน หนังอะ หนีออกมาจริง หนีออกมาตอนนั้นคือทางระยองเองเนี่ยเขายังไม่ยังไม่ทราบว่านายคนเนี้ย เหมือนหนังจริง
ไปอยู่ที่ฉะเชิงเซาไงปรากฏว่าวันที่สิบห้ากันยา

ทางระยองเขาก็คงเริ่มเห็นแล้วก็เลยมีการประสานงานไปที่ฉะเชิงเซา
แล้วบอกว่าคนนี้นายอุดรเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่า ผู้ก่อเหตุที่ฆ่าปาดคอ
ก็เลยสิบหกกันยามีการบุกเข้าไปแล้วไปจับกลุ่มตอนนั้นนายอุดันกำลังบอกว่าจะหนีแล้วค่ะ
คือขึ้นรถสองแถวไปตำรวจก็เลยไปรวบตัวมาได้ตอนที่ขึ้นรถสองแถวจะไปพนัสนิคมเขาจะไประยองอีกแล้ว
แต่วันนี้เขาต้องมาทำแผนประกอบการรับการสารภาพในที่จุดก่อเหตุ
โดยจุดแรกเนี่ยบ้านล้างก่อนบ้านล้างที่ผู้ต้องหากลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะหลบหนีไป
ซึ่งใช้เวลาทำแผนประมาณสิบนาทีจุดที่สองเนี่ยก็คือจุดเกิดเหตุ
ก็คือมันเกิดอยู่ตรงห้องแถวถูกต้องไหมฮะที่ไปฆ่าเขาเนี่ยแหละ
ปรากฏจุดเนี้ยมันเป็นจุดขายน้ำปลาปรากฏว่ามีชาวบ้านคุณเชื่อไหมชาวบ้านลบ
นี่ชาวบ้านสองร้อยคนเนี่ยมายืนรอกันแน่นด้าน แน่นอย่างนี้เลย
จุดตรงนั้นนี่เป็นแบบเหมือนเป็นร้านอาหารอีสานแห่งหนึ่งที่เป็นที่เกิดเหตุ
อยู่ริมถนนบ้านบึงระยอง นี่แหละเป็นคนที่แบบว่าชาวบ้านโกรธแค้นกันมากเลยนะ
ทุกคนส่งเสียงด่าสาบแช่งให้ตาย
แล้วก็บอกขอให้ประหารชีวิตนะครับ ตำรวจโดนด้วยโอ๊ยตำรวจ
สองร้อยคนนี้ยืนรอกันแน่นด้านหน้าเลยนะฮะ แน่นอนขณะที่กำลังพาตัวผู้ต้องหา
บุกเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหาเหตุการณ์เริ่มบานปลายจนเกือบจะควบคุมไม่อยู่
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรีบพาผู้ต้องหาขึ้นรถ
พร้อมประกาศยุติการทำแผนประกอบรับคำสารภาพ

นี่คุณดูนะตำรวจก็เจ็บไปด้วยแต่คือเขาโกรธจริงจริง

ครั้งนี้เขาขอใช้คำว่าไม่อโหสิกรรมแล้วกัน

สิ่งที่สามีเขาต้องการคือต้องการให้ประหารชีวิต
จึงจะสะสมกับการกระทำอันโหดร้าย
ซึ่งตนไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหาเลย
คิดว่าน่าจะมีการเตรียมการมาก่อนหน้านี้แล้ว
นี่นี่สามีเขานะฮะมีเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้ขอดูภาพบรรยากาศนี่
คือแบบอืม

ทำไมคนแบบเนี้ย เราเชื่อไหมว่าเขาบ้าหรืออะไรเงี้ยพี่ ผมไม่เชื่อหรอกครับถ้ามันบ้ามันคงไม่เอาศพไปห่อตะแลนฉลาดหนีไปได้ขนาดนั้นหรอก วันนี้มันใคร

ที่เมื่อกี้นี่เห็นหน้ามันได้พูดอะไรไปบอกเออ

เราเรารับไม่ได้เลยใช่ไหม อืม

แล้วเหตุผลที่เขาพูดคือตัวเองเสพยาบ้าไป

ขโมยเงินนะคะที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของน้อง

กล้าถึงขนาดว่าเอามอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิต

คือมีการไต่ตองมีคิดนู่นคิดนี่
เพราะที่ที่อันตรายหลังสอนอเป็นที่ที่ปลอดภัยสุดถูกต้องไหม
ต้องใจกล้าเอาไปจอดไว้อย่างนั้นเลย

แค่พูดออกมาตอนที่แบบเห็นศพเขาก็ให้ไปดูศพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม

ภาพกล้องวงจรปิดค่อยออกมาหมดเลย

ส่งมาตั้งแต่ที่เกิดเหตุอยู่ในกล้องวงจรปิดก็ติด
แล้วก็ไล่ไปแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดจนแบบว่า

กฎหมายก็จะต้องทำหน้าที่ต่อไป
แต่ว่าก็ต้องทำให้มันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวที่มันชัดเจนเนาะ

ไม่งั้นเราก็จะเห็นกรณีการแบบเกิดอะไรแบบนี้อยู่เรื่อย

อันนี้ถือเป็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร

ถือเป็นข่าวที่แบบว่ามันน่าสะลดใจอะ

จริงถ้าเกิดเห็นคนต่างถิ่นแปลกหน้าแปลกตา

พยายามแบบว่าชิ่งไปให้ไกลก่อนอย่างนี้

เพราะว่าจริงด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ
อยู่ดีจะมีคนต่างถิ่นเข้ามาในหมู่บ้านเอง

เป็นคนที่ไปฆ่าคนมาอะไรอย่างเงี้ยอืม

รอบเลยล่ะค่ะ ดีแล้วค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนอะ
ก่อนจะปิดเบรกนี้นะคะไปดูเรื่อง

ก็การกรมป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยนะคะ
ก็รายงานจากอิทธิพลร่องมรสุมพาดผ่าน

จีนใต้แล้วก็มรสุมตะวันตก

แรงพัดปกคลุมทะเลอันดา
มันและภาคใต้ฝั่งตะวันตก
นะคะบริเวณดังกล่าวทางภาคใต้

ถึงหนักมากบางพื้นที่และ

ด้วยนะคะพายุโกนเซินนะตั้งแต่

นะคะแล้วก็ดินสไลด์สามอย่าง
เลยนะคะในพื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัด
รวม หนึ่งร้อยสิบ อำเภอ สองร้อยหกสิบห้า ตำบล เก้าร้อยสิบสาม
หมู่บ้านสองเขตเทศบาลเนอะ

ทบไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ครัว

สองรายนะคะจากสถานการณ์

คลี่คลายไปแล้วแค่ยี่สิบจังหวัดเท่า
นั้นขณะเดียวกันนะคะผู้สื่อข่าว
ก็รายงานว่าปริมาณน้ำในอำเภอพิมาย
จังหวัดนคร ราชศรีมาเนี่ย

ของฝนเนี่ยนะคะทำให้มันมีฝนตก
ต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาก็ส่งผลให้

เพิ่มสูงขึ้นมวลน้ำก็จะล้นออกจาก

ที่หน้าเขื่อนเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะคะ
ก็จะต้องเปิดประตูระบายน้ำหน้า
เขื่อนในทั้งหมดหกบานนะแล้วก็เปิดประตูระบายน้ำ
ทางฝั่งทิศใต้อีกสองบาน
คือเปิดหมดเพื่อเร่งระบายน้ำ
ภายในเขื่อนให้ลงสู่แม่น้ำ

เครื่องผลักดันน้ำแรงดันสูง
อีกสิบสองเครื่องด้วยคือช่วยกันทุกทิศทางนะ
ตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะ นี่ไงนี่
เห็นไหมเขาเริ่มเปิดประตูระบายน้ำ

ของแบบว่าสถานการณ์

ทิศทางขวาเนอะทีนี้ปัจจุบัน

ทางฝั่งบางนา บาง

ออกนะมันก็เลยมีการท่วม
เรียกว่าท่วม สลับด้านแต่ถ้า

ทั้งแถบนั้นเดี๋ยวท่วมอายุทยาท่วมอะไร

มาแต่อย่างที่มดดำบอกว่าถ้าเปิดประตู

อย่างนี้นะฮะ ฝนเบาลงค่ะ

เขาอยู่บนเราอีกทีหนึ่งเนอะ
จีนนี่น้ำท่วมเยอะมากเพราะพายุเข้า
ที่จีนอย่างหนักหน่วงมากค่ะ ก็บ้านที่มี
สูงอายุเนอะมีเด็กน้อยบางทีเนี่ยลูก

ก็ต้องฝากหรือว่าดูแลท่านดีด้วยเพราะว่า
น้ำมาพึบพับนะไม่ทัน

คือคืนเดียวนะคืนเดียวน้ำขึ้นมา
สองเมตร โหมันเร็วมากนะ

จริงต้องดูจังหวัดพิจิตรพิจิตร

ค่อนข้างจะสูงพิศนุโลกน้ำ
เริ่มมาแล้วสุโขทัยเริ่มมา
แล้วนะฮะเนี่ยเขาบอก

ตากแล้วก็จะลงมาแล้วล่ะตาก ยังยัง

ก่อน ไม่ปีเนี้ยปีเนี้ย
ดูจากตากเลยแม่ ถ้าระบาย

ก็ไม่น่ากลัวแต่ถ้าสมมุติมา

ตอนนั้นที่แบบมันจะต้องปล่อยให้น้ำไหล
ไปเรื่อยอะ คุณรู้ไหมว่าบ้าน

ที่ยกใต้ถุนเนอะเขาจะมีแบบว่าใน

ถึงใต้ถุนบ้านเลยนะแบบบ้านทรงไทยอะแล้ว

รั่งกันหมดไงติดพื้นดินเนี่ย

แล้ว อืม ณตอนนี้คือจริงจริง

ตกใจดูไทยรัฐข่าวไทยรัฐเนี่ย

ตรวิผัดสูงร้อยห้าสิบกว่า ชัยภูมิแม่อัปเดต ทั่วประเทศตอนนี้ ดูชัยภูมิดิฮะ ดูชัยภูมิ อันนี้เต็มพื้นที่เลยนะ
คือจริงก่อนที่จะแบบว่าน้ำจะ

น้ำอะเพราะไม่อย่างนั้นจะรอให้น้ำ

ก่อนเพราะในทุกทุกปีเราก็จะเห็นว่า

แต่ว่าเราต้องมีมาตรการไง

เยอะขึ้นมากลายเป็นว่าประชาชนก็
ต้องเดือดร้อนอย่างนี้ต้องมีการระบาย

ล่างเรียบร้อยเลยนะเนี่ยโดนหมดเลย

ขนย้ายค่ะ เอาคนก่อนนะฮะตอนนี้
ยกของขนของออก

อย่างเงี้ยถูกแต่แต่ว่า อืม

เราก็ต้องแบบตัวชาวบ้านเองเขา

ฝนก็มาค่อนข้างเยอะนะคะ ใช่ชาวบ้านอะช่วยเหลือ
เองกันดีแล้วเรื่อยอยู่แล้ว
แต่ชาวบ้านตั้งคำถามว่า
ต้องทำอะไรอีก ใช่ หมายถึงว่าถ้า

อยู่นานนั่นแหละนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าอยากจะให้มาดูกัน
บ้านเด็กประถมค่ะขนาดเรายัง

เดียวค่ะ เมื่อกี้แองจี้ให้ดูแล้วบอกเด็ก
ผมเหรอ เอาละฮะแน่

วันนี้ลุงพลนายชัยพลวิพานะฮะ

มุกดาหารตามนัดเลยนะฮะ
คนเป็นจำเลยหนึ่งถึงสามตอนนี้
วันนี้ลุงพลมาในฐานกระทำ
ความผิดพรบป่าไม้พรบป่า
สงวนแห่งชาติ เรื่องที่ลุงพล
วันนี้คือกรณีที่นายชัยพลกับพวกเนี่ย
ร่วมบุกรุกเขตป่าสงวนตัด
ต้นกระถิ่นป่าสี่ต้น เพื่ออะไร อืม

ฝ่าฝืนกฎหมายส่วนอีกคดีนาย
พลได้ผิดข้อหาทำร้ายร่างกาย

จำได้ไหมฮะคดีนักข่าวไงที่

น่าจะเป็นนักข่าวอมรินใช่ไหมไป
เขาใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างเนี่ย

ดีนะเอาแรกก่อนเลยคดีทำร้ายนัก
ร่างกายนักข่าวก่อนแล้วก็อีกคดีหนึ่ง
คือคดีบุกลุกลานพญานาค
นี่ไงตรงนี้นะครับวันนี้นัด
คุ้มครองสิทธินะครับแล้วก็สอบคำให้การจำเลยหมาย
ความว่าสารท่านจะถามให้สิทธิ์จำเลยถ้า
ตนเองผิดก็สารภาพสารจะให้ความ
เมตตาหรือถ้าไม่ผิดก็นัด
สืบพยานไปเลยสุดท้ายก็ไปสู้กันเขา
ว่าอย่างนั้นเอาในส่วนของคดีทำร้ายนักข่าว
ก่อนนะครับ ไม่ได้บอกว่า
ลุงพลทำถูกแต่การที่มี

ไปดึงไมค์เขาแต่ถ้าฟังจาก
เหตุผลอื่นประกอบลุงพลเคยบอกว่าจะไม่ให้
สัมภาษณ์อีกแล้วนะวันที่เกิดเรื่องเนี่ย
มีเหตุการณ์บันดาลโทษะแต่ก็ไม่ได้รุ

หนึ่งนะครับนี่คือเหตุการณ์ในวัน

ใช่ค่ะ ผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับ ผมมาทำหน้าที่ของผมครับ อย่ามาทำร้ายร่าง
กายผมครับ ไม่ต้องเข้าไปเจ้านะ ทำไมครับ

ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย

นี่ เนี่ย นายชัยพลนี่

สองครั้ง นั่นแหละ

ผมยัง ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ ขอผมถามหน่อยสื่อเนี่ยขออนุญาตผมไหมนะถ่ายผมน่ะ มาทำงานครับผมมาทำงาน งดให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้ นั่น นี่แหละ

แล้วทั้งหมดนะครับอืมคือจริง

ช่องทางหน่อยสารเขาอาจจะเลื่อนเป็นนัด
สักนัดหนึ่งแล้วก็อยากจะ
ขอเจรจากับทางสื่อหน่อยว่า
ยอมถอนฟ้องกันได้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่อง ตามข่าวกันต่อนะคะ

เรื่องที่แบบว่าสุดดราม่ากันเลยทีเดียวมี
คนพูดถึงเยอะมากค่ะเพราะว่าผู้ปก

เป็นการบ้านของเด็กนักเรียนปสี่ล่ะค่ะ
คือเขาอ่านโจทย์ปั๊บถึงกับ

เนี่ยได้ได้เห็นแล้วได้ดูไปพ

กฤษ แล้วก็ถามว่าส่วนประ
กอบใดที่เป็นแผ่นบางอยู่นอก

ชั้นอะไร ปสี่มีคำตอบให้

ข้อที่หนึ่ง เพอริโอสเตียม
คือ เยื่อหุ้มกระดูกอันนี้

เยื่อหุ้มกระดูกนะข้อที่หนึ่งข้อที่สอง

โปร่งอันนี้คือคำแปล และสาม

ส่วนประกอบใดที่เป็นแผ่นบางอยู่นอก
กระดูกกระโหลกศีรษะ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เพอริโอสเตียมพี่หนูต้องไปหา

ทางการแพทย์เนาะเยื่อหุ้มกระดูกค่ะสอง

โบนกระดูก ส่วน แข็ง กระดูกส่วนแข็ง ตอบ เยื่อ
หุ้มกระดูก อ่า ข้ออะไร ข้ออะไรแม่

ร้อมกัน นับหนึ่งถึงสิบค่ะ

ตอบว่า ฉันเหรอ

เรื่องดังกล่าวบอกว่าเนี่ยการบ้าน
ของปสี่อย่างนี้ค่ะนี่มันวิชา

มี่ของนักเรียนแพทย์ปีสองเลยนะคะ

คือ periosteum ก็คือเยื่อ
หุ้มกระดูกก็คือข้อที่หนึ่งนี่แหละค่ะ ส่วนประกอบใด
ที่เป็นแผ่นอยู่นอก มันน่าจะเป็นเยื่อหรือเปล่า

ให้มีหมอเป็นเพื่อนเป็นแฟน

ปลาเหรอลูก หมอ

ค่ะพี่เออนะคือขนาดทางเพจ

ทางการแพทย์นะปลพ่อ

กฤษตอนปห้าก็มีแบท

อืม อะไรแบบนี้ค่ะแต่นี่

หมู่เรื่องอะไรอะปสี่อะ เนี่ย

คำศัพท์กันอยู่เลยอะ ใช่
สับอยู่เลยครูไปเอาข้อสอบมาจากไหน
ส่วนมากปสี่ก็จะเป็นสิ่ง

ช่น How are you
ร้องเพลง มัสซีนาบอลมัสซีนา
บอล เดี๋ยวอันนี้ ใช่แค่นั้นแหละ

แต่มันมีอย่างนี้นะครูบางคนที่เคยคุยเขาบอกว่า
ในหนึ่งข้อสอบเนี่ยมันจะมีข้อประหลาดมาให้ข้อหนึ่ง
เพื่อทดสอบคนที่มีความรู้เกินเกินขีดที่ตัวเองอยู่อะค่ะ
ก็จะเจอคนคนนั้นว่าเป็นคนที่หาข้อมูลหรือหาความรู้
แต่นี่ปสี่นะ แต่มันไม่ได้อันนี้มันไกลมาก
ถ้าเขียนคำแปลไว้ให้ด้วยอาจจะยังพอแบบสุ่มเดา
อันนี้มีแต่ภาษาอังกฤษแล้วเป็นศัพท์แบบ

เฉพาะทางแม่ นี่ในนี้คุณผู้ชมตอบข้อสอบกันเต็มเลย ศัพท์เฉพาะ

เพราะว่ามันเป็นแบบมีอะไรเกี่ยวกับกระดูกกระดูก
คำว่าโวนยังพอเข้าใจได้ว่าแปลว่ากระดูกถูกไหม

หรืออาจจะครูอยากให้เด็กเดาไหมว่า
ไม่ใช่เนอะไม่รู้จะแก้ตัว

แคมเปญเก้าเดือนเก้าช้อปปิ้งกันหมดไปกันคนละเท่าไหร่

ทุกคนชอบสิคะเพราะว่าแคมเปญ เก้าจุดเก้า หรือ เก้า เดือนเก้าเนี่ยนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นแคมเปญเรียกเงินประจำเดือนนึกออก
ใครก็รอตรงนี้เพราะว่าเรามีของที่เราหมายตาเอาไว้
เราก็จะรอเก้าเดือนเก้านี่เนาะว่ามันจะถูกสุด
มันก็เกิดปัญหาอย่างนี้ค่ะมันจะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเยอะเลย
ที่ตุนของเอาไว้ ข้อหนึ่งเนาะตุนเอาไว้เพื่อที่จะขายอันเก้าเดือนเก้าเนี่ยนะคะอืม
แล้วปรากฏว่าพอเห็นคนออเดอร์เข้ามาเยอะรับไปก่อนไง
รับออเดอร์ไปก่อนรับไปก่อนปรากฏว่าพอถึงเวลาส่งของจริงๆเนี่ย
ล่าช้าหรือบางร้านไม่มีให้เลยเพราะว่ามันไม่มีของในสต๊อกพอ
บางร้านอาจจะไม่คิดว่าตัวเองจะแบบมีออเดอร์เยอะขนาดนี้
มันก็เลยเกิดปัญหาว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้รับของบ้าง
รับของล่าช้าบ้างคืนของไม่ได้บ้างก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
บนโลกออนไลน์แล้วก็ไอ้เจ้าแคมเปญเก้าเดือนเก้าที่ผ่านมาเนี่ย
อย่างที่บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะคะจัดส่งกันแทบไม่ทัน
ทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่นะคะทีนี้เขาบอกว่า
หากได้รับของมาแล้วของไม่ตรงกับที่ตัวเองต้องการเนี่ย
ไม่ต้องกดรับครับแล้วก็ส่งของคืนไปเลย
ส่วนร้านไหนไม่ส่งของให้ลูกค้าลูกค้าสามารถกดยกเลิกสินค้าได้เอง
โดยไม่ต้องรอให้ร้านค้ากดให้ค่ะหรือว่าหากกดคืนสินค้าแล้ว
แต่ว่าแม่ค้าพ่อค้าเขาไม่กดคืนเงินให้เนี่ย
ระบบก็จะบังคับจ่ายเงินคืนเองนะซึ่งวิธีการเหล่านี้ก็จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะคะ
แต้มที่ลดลงแล้วก็ขายของไม่ได้อีกถึงสามเดือนด้วยกัน
อันนี้ถือว่าเป็นออโต้ดูแลกันแบบว่าอัตโนมัติไปเนาะ
เขาบอกว่าในทวิตเตอร์เขาบอกว่าข้อสอบเมื่อกี้ผู้เชี่ยวชาญคนนึง
อนาคตต่อเลยเราเริ่มจากข้อสอบแบบนี้กันไปก่อนเลยอย่างนี้นะ

ยอดเลย หมออะไรแม่เป็นหมออะไรนะ หมอทิพย์

ระหว่างที่พักเบรกเมื่อกี้อ่านทวิตเตอร์ชอบมากค่ะน้องหมิวหมิว
ส่วนใหญ่เวลาน้ำมันขึ้นทีไรจะมีแบบว่าแฟนแฟนรายการ เขาเขียนนี่ น้ำมันขึ้นวันนี้
น้องหมิวบอกพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นนะคะรีบเติมกันน้องหมิวบอกมาอย่างเงี้ยเวลาจะกลับบ้านทุกครั้งอะเวลาเราอ่านทวิตเตอร์เราก็เห็นอ่าคุณคุณเน่เติมน้ำ
เลยนะพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นมีน้องๆบอกมา แต่ทองลงแม่ ทองลงเขาบอกบางทีแต่มันก็ยังลงไม่เยอะไม่ใช่เหรอร้อยกว่าบาทสองร้อย เออ สองร้อยห้าสิบวันนี้ โหก็ลงเยอะนะ
ไม่แต่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มันขึ้นไปสูงมากไง
ยังสองหมื่นแปดกว่าสองหมื่นแปดกับสองหมื่นเก้าอยู่วันนี้นั่งดู
เราคงไม่มีโอกาสซื้อทองตอนแบบสองหมื่นหมื่นเก้าไม่มี ทองบาท
ทองบาทแรกพี่ผัดตอนเก็บเงินซื้อได้บาทแรกเท่าไหร่รู้ไหม

ก็เมื่อก่อนที่เราออกรายการเกมโชว์ได้ทองนะ
สมัยก่อนเนอะ ใช่ ได้อืม ศึกสิบสองราศีก็ได้ทอง ใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนไปออกรายการ
ได้ทองจากศึกสิบสองราศีมาตั้งหลายบาท
เธอได้ด้วยเหรอ มันเป็น ได้ แล้วเดี๋ยวนี้ไม่เห็นให้คิวเลยอะคะไม่เห็นให้คิวไปเลยล่ะคะ
ไม่เอาฉันไปรายการพวกเธอแล้วฉันโดนยำ ดาราทุกคนมันเหมือนแบบว่าฉันไป เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญน้อง

เสนอข่าวที่ไม่มีประโยชน์ต่อสังคมแล้วการเขียนข่าวดูออกเลยว่าเป็นคนขาดความรัก
อยากจะถามว่าคุณได้อะไรจากตรงนี้อย่าได้มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น
คุณดูแย่มากนะครับข่าวซีพีในสื่อต่างดูไร้สมอง
ยังไม่พอยังขาดสามัญสำนึกจัญญบันคุณอาจมีปากกาในมือ
แต่ฉันมีกฎหมายพรบคุ้มครองนะอย่าพาดพิงขอเตือนเลย
สุดท้ายที่บ้านกูไม่มีสวนจบนะนี่ ชี้แจงแบบชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนเลย นะคะ มันก็เกิดไปแม่แม่ไปดูเขียดบางทีมันดูเป็นนิย
นิยายไปหรือเปล่า มันเกิดไปแล้วไปจับอะไรไม่รู้
แต่เสียหายจริงไง แล้วคนไปโยงเลยแหละคนเขาไปมองแหละว่านักร้องอะที่ร้องเพลงแล้วเต้นก็มีไม่กี่คนอะไรเงี้ย
แต่ตอนแรกหนูก็ตกใจเหมือนกันนะที่แบบว่าคนก็พากันไป ลงว่าเป็นพี่ติ๊กไปเดาไปทางนั้น
วันนี้เห็นอีกหนึ่งข่าวคุณแม่ผัดไทยค่ะลูกสาวจะแบบเอาไตให้คุณพี่อันนี้คือยังไงบ้างพี่อัปเดตอาการพี่หน่อย
ใช่วันนี้ก็มีคนโทรเข้ามา
ขออนุญาตถามกับพี่เป็นอะไรที่ต้องแบบว่าลูกสาวจึงจะเอาไตให้พี่
ใช่พี่ไปออกรายการนึงแล้วก็คุยคุยคุยเสร็จเขาก็ถามว่าเออส่วนใหญ่รายการ
จะคุยเรื่องอาหารที่พี่กินว่าทำไมถึงพี่ยังดูแลเรื่องไตได้ดี
เป็นอย่างนั้นก็ต้องไปเข้าชื่อเพื่อที่จะรอเปลี่ยนคือมันเป็นสเต็ปไม่ได้ไม่ไม่ใช่พี่
ทีนี้ลูกก็บอกว่าถ้าต้องเป็นอย่างนั้น ก็ไม่ต้องไปเข้าชื่อเขาจะให้แม่
ก็คือเอาไตของลูกสาว เออนางแต่ฉันไม่เอา
ฉันก็บอกว่าไม่เอาหรอกฉันไม่คิดจะเปลี่ยนอยู่แล้ว
คือสเต็ปของพี่มันมีกี่สเต็ปทั้งหมด คือไตอะ
มันมีห้า step step สี่ step ห้าเนี่ยจะเป็นท้ายๆต้องดูแลตัวเองเรื่องอาหารให้มีวินัยสุด อืม
ซึ่งพี่ยังทำได้อยู่ก็ คือยังปกติอยู่ ค่ะ
แต่ทีนี้ที่ในรายการนั้นก็คุยแค่นี้ว่าเออถ้าสเต็ปที่ต้องมีแบบนั้นถ้าต้องไปรอบริจาคไตเนี่ย
ลูกบอกว่าจะให้แต่โดยสรุปในรายการนั้นนะเราก็บอกว่าเราไม่เอาของลูก
แล้วก็เราเราคือเป็นแค่ไหนแค่นั้นอะเรา happy แค่ไหนแค่นั้นเราไม่ได้คิดจะเปลี่ยน
พูดแค่นี้จบแต่กลายเป็นว่าบางบางสำนักลงปกติตามในรายการนั่นแหละ
บางสำนักโอ้โหเหมือนกับวันนี้ณวันนี้พี่ป่วยหนักมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บอกว่ายังยังไม่เป็นไรยังยังปกติแต่มันเหมือนแบบมันเป็นความคลาดเคลื่อนของแต่ละ
การพาดหัวข่าวนิดหน่อยบางทีมันก็พลาดกันหมด
ข้อมูลมันคาดเคลื่อนไปยังไม่เป็นอะไร
ยังไม่ได้ฟอกบอกไปด้วย เธอใช่แล้วก็คุณขอบคุณค่ะมีคน
พี่ผัดไทยพูดไปเลยว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นฟอก มันมันไม่
คือพี่ยังฉี่อะไตเนี่ยนะถ้าถ้าไตไม่ออก
ถ้าตายตายไปแล้วจริงเนี่ยไม่มีการฉี่เลยค่ะ
จะฉี่ไม่ได้คือไม่ทำงานพี่ก็ยังปัสสาวะปกติอยู่
แต่ว่าปัญหาคือมันก็จะมีงานบางงานที่อาจจะแคนเซิลเรา
เพราะคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้ป่วยหนักแมพไปแล้ว
ยังไม่เป็นอะไรนะคะขอบคุณมากที่เป็นห่วงค่ะ
อันนี้ลองย้อนไปดูในรายการนั้นก็ได้คือคุยแค่นี้แหละ
เท่าที่บอกคือคุยเรื่องนี้เรื่องอาหารแล้วก็ถ้าสเต็ปถัดไป
แต่เราก็สรุปว่าเราไม่เปลี่ยนเราก็แค่ไหนแค่นั้น
กว่าแล้วอะพี่พอแล้วแค่ไหนแค่นั้นเนี่ย
ก็เลยกลายเป็นว่าว่าลูกจะให้ก็ดีค่ะ

แต่ด้วยความเป็นเราเราก็บอกลูกว่าเราไม่เอา
นี่ลูกสวยมากเขาบอก ลูกสาวพี่แพร อยู่อยู่ ตอนนี้นางเป็นหมออยู่ที่ไหนอะ
หีบ เอารูปออกเอารูปออกลงลงคิดถึง อ๋อนางอยู่สัตหีบ
แล้วคิดถึง เดี๋ยวนางร้องไห้ อ๋อเพราะว่าตอนนี้อยู่ตรงนู้นตลอด อยู่ค่ะมาหากันไม่ได้ เพราะว่า
เขามีสวอปไปอะไรดูแล เขามีงานตลอดไง
เขาอยากให้รู้ว่าเมื่อก่อนพี่ผัดตอนสาวก็เหมือนน้องนี่แหละ

นี่เรียกว่าพี่ผัดดูแลตัวเองมาตลอดนะ

แล้วก็แฟนแฟนคลับเราต่าง
ที่เขาเป็นป่วยพ่อแม่ป่วยหรือตัวเขาป่วยเนี่ย

เราก็จะมีให้เขาเป็นลิงก์ไปดูประมาณเนี้ย
ช่วยกันเพราะว่าบอกเลยว่า

อาหาร เป็นเรื่องสำคัญที่สุด อาหารอย่างเดียวจริง

เพราะพี่กินอาหารได้ไม่กี่อย่างด้วย
เพราะความที่ถูกบังคับว่ากินได้ไม่กี่อย่าง
มันก็เลยไม่เป็นบ่อเกิดของนู่นนั่นนี่

บอกว่าโอเคแหละสักอายุก่อนสี่สิบคุณไม่รู้สึกหรอก
แต่มุติอายุสี่สิบปุ๊บเลขสี่มาเยือนปุ๊บ

ใช่ค่ะอาหารเนี่ยมันส่งผลตรงเลย
เพราะฉะนั้นก็ดูแลเรื่องอาหารกันดี

แต่ว่าร่างกายเนี่ยจะได้ไม่ไม่ต้องไปแบบ

ยังโอเคอยู่นะคะ

คิดว่าเหมือนกับเป็นภาพว่าพี่ล้มหมอนนอนเสือไปแล้วอย่าง
เงี้ยอืมพี่ยืนได้ค่ะเต้นก็ได้ค่ะ ยังรับงานได้

เป็นห่วงเราเราขอบคุณมากเนาะ
บอกเลยว่าแบบโอ้โหสารฝันเด็กไทย
ทีเดียวสร้างปรากฏการณ์ฟีเวอร์ไปทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ
สำหรับลิซ่าแบ็คพิงที่เปิดตัวอัลบั้มไปเปิดเพลงมาปั๊บโอ้โห
เพลงแรกยอดวิวก็คือถล่มทลายมากตอนนี้เนี่ยร้อยล้านวิวเร็วที่สุดเลยนะครับ
นี่ภาพนี้เลยเนี่ยไหว้ก่อนเนอะคนเราต้องมีครูบาอาจารย์
น้องน่ารัก ดูสิน่ารักจัง นี่แหละนี่แหละนะคะ
อะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันอึงนางเลิศเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อฮะ
ขอบคุณพี่เบาเท่าด้วยนะส่งตารางน้ำมันมาให้
พูดถึงเรื่องน้ำมันน้ำมันก็มาเลย ขึ้นค่ะ พรุ่งนี้ขึ้นใช่ไหม
พรุ่งนี้ขึ้นนะพี่ผัดไทยมีแฟนทางบ้านบอกว่าระวังเชื้อจากนกพิราบค่ะ
คนแถวบ้านบอกเป็นโรคไตแล้วติดเชื้อจากนกพิราบเสียชีวิตเนี่ย
แฟนเขาก็เป็นห่วงเป็นใยส่งข้อความกันมาหานะคะ ก่อนจากไป
วันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปของน้องโนร่ากันดีกว่าค่ะก็น่ารัก
คือเขาเรียกว่าเป็นแบบผู้ช่วยเทรนเนอร์ให้คุณพ่อ นะน่ารักจริงแล้วเขาออกกำลังกาย
เขาทำท่า ตามคุณ พ่อ มีซิ ทอัพวิดพื้น ได้หมดนี่ ขวบ ครึ่ง กว่าก็สามารถ ทำได้ นะครับเพิ่งเริ่มbasic เลยนะครับเป็น Foundational Program ใช่ไหมคะ นะครับนี่เขาก็ squat ย่อรอแล้วนะครับ อืม
วันนี้เรามาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับ ทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับ
เราจะให้ผู้ช่วยผมสาธิตก่อนนะครับ เป็นการ ทำท่า squat นะครับ ผู้ช่วย ผู้ ช่วย
ควอตดูเขาสควอต ผูกเชือกรองเท้าด้วยเห็นไหมพี่มอส แป๊บนึงนะครับเชือกรองเท้าหลุดแป๊บนึง
เขาจะต้องเป็นเด็กที่ กล้ามเนื้อดี มากนะ โอเคมาท่า แรกครับเราจะเป็นการ แป๊บนึง เขาโอเคพร้อมเพราะพ่อเขาแบบ ว่าเขาคงจะเห็นพ่อแม่เขาออกกำลังกาย ทั้ง วันเนาะเขา ทำตามตลอด ใช่
เอาละครับแน่นอนกลับมาพบกับข่าว ใส่ไข่ ใหม่วัน จันทร์นะฮะไป กันก่อนอ่าโอ เคทำท่าsquat นะครับท่าแรก ยืนขา
เสาร์อาทิตย์พักผ่อนดูสิ น่ารักจริงๆอะ ทำทั้งหมด

ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ